เรียนถามแบบนี้เลยค่ะรองโฆษก ช่องทางไหนเร็วสุดคะ

มันสูงเราก็เลยเปิดช่องทางให้หลายช่องทางเพราะฉะนั้นเอาส่งเข้ามาทางไหน
เราก็จะต้องดึงข้อมูลดึงเอกสารเหล่านี้ออกมาถ้าเผื่อวันนี้ถ้าท่านอยู่กับนายจ้างนะครับ
ผมขอแนะนำว่ายื่นผ่านในจ้างหรือติดต่อในจ้างได้
ถ้าในจ้างถือมานะครับทั้งส่วนในจ้างด้วยลูกจ้างด้วย
ก็ผมเองก็จะได้ไม่ต้องไปตามรอตามนายจ้างอีกเพราะนายจ้างที่ยังไม่ยืนยันก็มี
ค่ะเรียนกำลังจะบอกว่าคือจริงแล้วเนี่ยคือวิธีการอนุมัติเนี่ยนะคะ
คือมันต้องมีทั้งของลูกจ้างและในจ้างในสถานประกอบการ
แล้วก็มาเหมือนกับแบบมาจับคู่กันอย่างนี้ใช่ไหมค
ว่าอะตรงกันปุ๊บก็ได้สิทธิ์ไปแบบนี้ใช่ไหมคะทีนี้ในส่วนของปัญหาที่เกิดขึ้นมากมาก
แล้วก็เป็นทั้งข่าวเป็นทั้งคำสัมภาษณ์ของสำนักงานประกันสังคมเนี่ย
บอกว่ามีนายจ้างประมาณสักราวๆห้าหมื่นรายซึ่งห้าหมื่นรายมันกินพื้นที่ของลูกจ้าง
จำนวนเยอะนะคะในการจับคู่ซึ่งมีตัวเลขอยู่ประมาณห้าแสนกว่า
จากตัวเลขสองสามวันก่อนเนี่ยคือตอนนี้ยังมีผู้ประกันตนซึ่งเป็นลูกจ้าง
ซึ่งรอนายจ้างส่งเอกสารมาอีกถึงห้าแสนคนเลยเหรอคะ
โอเคครับจากตัวเลขนั้นนะครับเราได้มีการระดมการทำงานในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาหลายหลายวัน
ครับคุณจอมขวัญเองก็มาทำงานทุกวันมี conference ไปทั่วประเทศทุกวันนะครับ
หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานทุกหน่วยที่มีอยู่ในจังหวัดไม่ว่าจะเป็นจัดหางานสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน
บันพัฒนาฝีมือแรงงานและแรงงานจังหวัดเนี่ยแบ่งกันออกไปตามนายจ้างจอมขวัญวันนี้จึงเหลือในจ้างนะครับ
ที่ยังไม่ได้ยืนยันให้ลูกจ้างนะครับเป็นจำนวนลูกจ้างก่อน
เมื่อกี้เราบอกว่าเหลือลูกจ้างอยู่ห้าแสนที่ยังไม่ยืนยันตอนนี้เหลือลูกจ้างอยู่ประมาณ สองแสนแปดหมื่น คนที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน
หายไปเกือบครึ่งครับหายไปเกือบครึ่งแล้วก็หลังจากวันนี้ไปก็จะระดมติดตามกันอีกนะครับ
แต่คุณจอมขวัญมีประเด็นหนึ่งผมอยากจะนำเรียนคุณจอมขวัญให้ทราบว่า
คือว่าในจ้างหนึ่งในสามบอกว่าลูกจ้างเข้าใจผิดในจ้างจ่ายค่าจ้างอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวฉันกำลังจะบอกว่าอันนี้เป็นประเด็นมาก ไม่น่าจะไปยื่นเลย
เพราะว่ามันจะไปคาบเกี่ยวกับเรื่องของสวัสดิการแรงงานนะคะ นิดนิดเดียวค่ะ ใช่ครับ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวฉันกลับมาอันนี้แน่เพราะอันนี้จะมีคนเข้าใจผิดเยอะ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
เพื่อให้ให้ตัวลูกจ้างได้สิทธิ์เนี่ยประมาณสองแสนแปด สองแสนแปดเนี่ยรอนายจ้างกี่คนคะ
รอในจ้างอยู่ก็ประมาณสองหมื่นลายครับประมาณสองหมื่นกว่าลาย
อ่า สองหมื่นรายที่ว่านี้เนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยนายจ้างก็จะมีช่องทางเนี่ย สี่ห้า ช่องทาง
เหมือนกับที่รองโฆษกบอกเหมือนกันถูกไหมคะ ใช่ครับใช่
เดี๋ยวทีนี้เรียนถามก่อนเพราะว่าทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ย
เคยเข้าไปตอบข้อสักถามของคนที่เข้าไปเขียนคอมเมนต์ผ่านทางเว็บไซต์นะคะ
คือในกรณีที่ลูกจ้างกับนายจ้างคือต่างคนต่างส่งแล้วทั้งคู่
แต่ถ้าทั้งคู่คือนายจ้างกับลูกจ้างไม่ได้ใช้ช่องทางเดียวกัน
ตีเป็นศูนย์เลยเหรอคะคือ มันไม่ ไม่เป็นศูนย์ครับ ไม่เป็นศูนย์ครับ
เชิญค่ะ ครับไม่เป็นศูนย์ครับไม่เป็นศูนย์แน่นอน
เพราะว่าช่องทางในจ้างอาจจะมาช่องทางหนึ่งลูกจ้างอาจจะมาช่องทางหนึ่งนะครับ
เราก็มีระบบที่จะเอานำมาบันทึกประมวลผลนะครับ
สมมุติเราได้ข้อมูลในจ้างมาเราก็จะบันทึกรอไว้นะครับบันทึกรอไว้นะครับ
ในขณะเดียวกันพอข้อมูลของลูกจ้างเข้ามาเราก็ไปบันทึกนะครับ
พอบันทึกเนี่ยมันพอมัน แมทชิ่งกันนะครับมันก็มันก็ถือว่าได้รับทั้งสองฝ่าย

ใช้มาด้วยระยะเวลาที่นานยาวนาน ปรับปรุงเลรองรองโฆษกค่ะ
รองโฆษกคะเปิดใจพูดกันได้เลยค่ะช่วยกันแก้ปัญหาไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือ
เหมือนกับจะเอามาจับคู่นายจ้างกับลูกจ้างจริงถูกไหมคะ

เพราะฉะนั้นโอ้โหไม่เป็นไร
แต่ถือว่าคนละช่องทางไม่เป็นไรไม่ต้องเข้าไปทำซ้ำถูกไหมคะ
ไม่ต้องทำซ้ำแต่ว่าใช้เวลาหน่อยถูกไหมคะ
ครับครับคือตอนนี้ผมพูดได้เลยว่า

มีกระบวนการที่คาดว่า ภายในสัปดาห์หน้าเนี่ย

ถ้าเผื่อในจ้างมีการยื่นน่าจะตามในจ้างได้หมดด้วย
มีหนังสือหนังสือราชการเลยนะครับ
ลงทะเบียนตอบรับไปแล้วนะครับเมื่อเช้านี้หรือเมื่อวาน
ช่องทางไหนก็ได้ที่สุดเพื่อที่จะไอ้เคลียร์ยอดที่เหลืออยู่นี้ครับ ค่ะรองโฆษกขออีกแบบนะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะโฆษณาแป๊บหนึ่ง
ก็คือว่าในอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่ลูกจ้างกับนายจ้าง
เหนือจากมีปัญหาในกรณีส่งไปคนละช่องทาง

แต่ยอมรับว่าจะมีผลจะมีผลจริง

คืออย่างเมื่อสักครู่นี้ที่โฆษกบอกนะคะ
ไม่แน่ใจว่ามีการแบ่งแยกย่อยแบบไหน

ลูกจ้างกับนายจ้างไปส่งคนละแบบ
บางคนไปส่งแบบสังกัดของจังหวัด

คืออย่างนี้ก็จะมีปัญหาว่าจะช้าเหมือนกันไหมคะ?
โอเคครับเรื่องนี้เป็นเป็นวิธีการทำงานปกติ

ก็คือว่าลูกจ้างในจ้างสามารถไปยื่นที่ไหนก็ได้

เขาไปยื่นที่ที่อุดรธานีที่ขอนแก่นนะครับ
นายจ้างอยู่กรุงเทพนายจ้างยื่นที่กรุงเทพ

เราก็จะทยอยบันทึกกันเข้าไปนะครับ

แต่จะเข้ารักษณะเดียวกันคือจะใช้เวลาป่ะคะ
ก็ไม่ต่างกันมากครับไม่ต่างกันมาก
มาถึงวันนี้แล้วผมมั่นใจว่า
เรารอวินิจฉัยอยู่แล้วกำลังวินิจฉัยอยู่แล้วสองแสนกว่ารายเนี่ย
แล้วก็ยังเหลือที่รอในจ้างนะครับ

ซึ่งตอนนี้ที่เราพูดกันอยู่เนี่ยนะคะ
มันจะมีตัวเลขอยู่ประมาณสองแสนแปดกว่า
ซึ่งทางรองโฆษกบอกว่าภายใน
เอาสัปดาห์นี้คือศุกร์นี้หรือไปถึงสัปดาห์หน้าคะ
ที่คิดว่าจะอนุมัติกันหมดแล้ว

คิดว่าสัปดาห์หน้าทีนี้พอถึงสัปดาห์หน้าเนี่ยนะคะ

คิดว่าจะมีคนที่เข้ามาขอใช้สิทธิ์

เพิ่มจากล้านสองไหมคะ

อย่างที่ผมเรียนคุณจอมขวัญเมื่อเมื่อช่วงแรกนะครับว่า
ทุกวันยังมีผู้ขอใช้สิทธิ์ลายใหม่

แจ้งเข้ามาทุกวันเพราะฉะนั้นในจ้างอาจจะยื่นมาทั้งหมด
แต่ลูกจ้างยังไม่ได้ยื่นลูกจ้างอาจทยอยยื่นนะครับ
ตรงนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่อยากจะขอประชาสัมพันธ์ต่ออีกนิดนึงครับคุณจอมขวัญครับ
เรื่องนี้เนี่ยเราให้สิทธิ์นะครับ
ในช่วงเวลาในช่วงเวลาที่ประสบวิกฤตโควิดนี้เนี่ย

ถึงสามสิบเอ็ดสิงหานะครับ
มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาหกเดือน
เดือนนี้เนี่ยผมอยากจะนำเรียนผ่าน

ช่วยแจ้งผู้ประกันตนท่านอุ่นใจได้สบายใจได้
โควิดหมดแล้วเนี่ยท่านกลับมาหาในจ้างรายเดิม

ท่านสามารถยื่นใช้สิทธิ์นี้ได้ภายในสองปีคุณจอมขวัญ

เพราะฉะนั้นประกันสังคมไม่ได้หนีไปไหนไม่ได้ไปไหนครับ
แล้วที่หนึ่งมีนาถึงสามสิบเอ็ดสิงหาแปลว่าอะไรคะ
หมายถึงว่าช่วงที่ท่านช่วงที่ท่านหยุดเนี่ย
ก็คือหนึ่งมีนาถึงสามสิบสิงหาหกเดือนนี้นะครับ

กัญญาตุลาท่านกลับมาทำงานในกรุงเทพนะครับ

ถ้าหากนายจ้างยื่นแล้วอ๋อเดี๋ยว

นิยามของเหตุสุดวิสัยใช่ไหมคะ

นิยามของเหตุสุดวิสัยเพราะโควิดเนี่ย
คือเขานับตั้งแต่หนึ่งมีนาถึงสามสิบเอ็ดสิงหา
แต่ว่าคนคนที่เนี่ยนะคะที่โดนเหตุโควิดเนี่ย

ไม่ได้แปลว่าต้องยื่นภายในสิงหาหรือยื่นภายในสองสามเดือนนี้
คือใช้สิทธิ์ได้บวกไปสองปี